นอกจากจะสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนประชาชนกว่า สี่สิบ หลังแล้ว
ก็ยังทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สาม คน
และก็ต้องอพยพประชาชนอีกนับพันคนออกจากเคหสถานเพื่อความปลอดภัยครับ
ไฟป่าครั้งนี้ก็ปะทุขึ้นมาตั้งแต่เมื่อสามวันก่อนนะครับ
ท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนจัด

เป็นเหตุทำให้เปลวเพลิงนั้นลุกลามไปอย่างรวดเร็ว
แล้วก็ได้สร้างความเสียหายให้กับอาคารบ้านเรือน
รวมไปถึงโรงแรมหรูระดับ ห้า ดาวด้วย
ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมไฟป่าส่วนใหญ่เอาไว้ได้แล้ว
แต่ว่ายังมีรายงานไฟป่าอีกหลายจุดทั่วเกาะนะครับ
ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดว่า
อุณหภูมิที่จะเริ่มเย็นลงในวันนี้
จะส่งผลดีต่อปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่
แล้วก็ช่วยคลี่คลายสถานการณ์ให้ดีขึ้นได้
ส่วนทางตอนเหนือของโปรตุเกสก็กำลังเผชิญกับสถานการณ์ไฟป่าเช่นเดียวกันนะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงหลายพันคนก็ต้องเร่งทำงานแข่งกับเวลา
เพื่อควบคุมไฟป่าหลายร้อยจุด
โดยมีรายงานบ้านเรือนเสียหายทางหลวงหลายสาย

ประชาชนจากหลายหมู่บ้านก็ต้องอบพยพออกจากพื้นที่ครับ